คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
สุเทพวงคำแหง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง อืม
เพลงไทยสากลและขับร้องประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ
ที่ศาลาพระครูประจักษ์วัดธาตุทอง ซึ่งก็มีบุคคลในวงการบันเทิงนะคะ
ชั้นครูมาร่วมไว้อาลัยอาทิคุณธานินอินทรเทพ
คุณดาวใจไพรจิต คุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใส
คุณยอดชายเมฆสุวรรณ ด้านอาชรินนันทนาครค่ะ ค่ะ
เผยว่าที่ผ่านมาค่ะเพื่อนคนนี้เป็นคนร่าเริง
น่าเสียดายที่ต้องมาด่วนจากไปค่ะ
เป็นเป็นเพื่อนเป็นเป็นนักเรียน รุ่นเดียวกันของครูสลายไก่เลิศครับ
แล้วครูสไลไกรเลิศ บอกกับเราสองคนว่า
มึงสองคนนี้ดังนะ ให้รักกันไว้
ทุกครั้งที่มาคุยกันทักกันเขาล่าเริงนะ
ขอให้เขาขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าล่ะ

จะได้สบายสักทีนะ ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์
เช่นเดียวกับอาวินัยพันธุรักษ์ค่ะ

เพื่อครูชาลีอินทรวิจิตร

ในวันที่ แปด มีนาคมที่จะถึงนี้

ตั้งแต่รู้จักมาไม่เคยเห็นเสียงเพี้ยนเลย

ซึ่งวิธีการร้องการร้องเพลงในแนวลูกกรุงของท่านเนี่ย

เนื่องจากว่าท่านเป็น
ท่านเป็นผู้ที่ไม่เคยร้องเพลงเพี้ยนเลย
นะครับเรื่องของการใช้ภาษา
การใช้อารมณ์ในการที่ต้องร้องเพลงเนี่ย

เราก็สุดแสนเสียใจนะครับต่อการจากไป

ซึ่งถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของวงการ ค่ะนะคะ
ก็จะมีพิธีนะคะสวดพระพิธรรมนะคะเป็นเวลาเจ็ดวัน

บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ